สวัสดีครับ และนี่ก็คือผมชูชัยชัยวิทยเลิศนะครับ
วันนี้ก็มาถึงที่บ้านส่วนตัวที่ผมอยู่ทุกวันนะครับ
ก็มาที่ห้องแรกก่อนเลยนะครับ ห้อง Le Petit Versailles
ให้ความรู้สึกเรืองรองนะครับ ออกเป็นห้องสีทอง แล้วก็จะดูอลังการนะครับ
สำหรับแขกผู้มาเยือนที่บ้านนะครับ บางครั้งก็จะเป็นลูกค้าบางครั้งก็เป็นเพื่อนกัน
ครับแล้วตอนนี้ก็ถึงห้องนอนนะที่ผมนอนทุกคืนนะครับ
เป็นห้องที่ผมจะใช้ชีวิตอยู่ในนี้มากที่สุดนะครับ
กลับเข้ามาเลย
กลับเข้ามาเลย

กลับเข้ามาเลย